มาเริ่มต้นกันที่พี่นุ่นวรนุษย์

อย่างล่าสุดก็ไปเชียร์คุณสามี

ซึ่งคุณสามีตอสปิติก็คว้ารางวัลที่๒
มาได้หมัดเลยแถมยังขอถือโอกาส

ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นการให้เวลาตัวเอง
พักผ่อนคิดงานธุรกิจ

คิดว่าสาวนุ่นเนี่ยจะวางมือแล้วหรือเปล่า

ตอนนี้คุณนุ่นซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่า

จากปากของเธอพร้อมกันเลยค่ะ
จริงตั้งใจว่าปีนี้จะรับ

ก็ยังอยากรับละครยาวมีที่ไหนอยากติดต่อได้นะคะ

เป็นวัยรุ่นแล้วเนอะเป็นวัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างนี้

เลือกเรื่องที่เหมาะสมกับอายุ

ต้องรอให้เขาคอนเฟิร์มแบบชัวร์กันก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเห็นพี่ทำกันน้องทำกันก็เหนื่อยเนอะ

รอดูนะละครเรื่องใหม่
อ่าก็ต้องรอดูผลงานนะคะสำหรับคุณนุ่นวรนุษย์
คราวนี้มารับบทซิตคอมจะสนุกสนานเฮฮาสักแค่ไหนหน้าสวยแบบนี้จะตลกยังไง
เดี๋ยวต้องรอดูนะคุณ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ